บรรยากาศงานลอยกระทงทั่วไทยนะคะ

เมื่อคืนได้ไปลอยไหม ค่ะ ดีแล้วค่ะนะทำงาน ไม่มีโอกาสเลยฮะ

พาไปดูบรรยากาศหลายพื้นที่นะคะ

ที่แรกเลยนะคะพาไปดูที่จังหวัดชนบุรี
แปลกยังไงคะที่นี่นี่คือที่วัดเขาดินที่ตะมนต์ห้วยกะปินะคะ
แปลกยังไงอะ นี่ก็คืองานลอยกระทงทั่วไปแปลกค่ะ confirm ยืนยันว่าแปลกนะคะเดี๋ยว ทำไมฮะ
เดี๋ยวใจเย็นนี่ เห็นไหมคะเห็นไหม
ยังไม่เห็นว่าแปลกตรงไหนนี่แหละค่ะนี่คือความแปลกนะคะ
นี่ด้วยความที่ว่าวัดตรงนี้ตั้งอยู่บนเขาไงไม่มีแม่น้ำ
ไม่มีแม่น้ำแล้วก็ลำคลองไหลผ่านก็เลยต้องใช้สไลเดอร์ลอยกระทงแบบนี้
มันจะไม่คว่ำเหรอ ไม่คว่ำคำนวณคำนวณแรงไหลของน้ำแล้วนะคะพอ
ลอยเสร็จปุ๊บสไลเดอร์ลงไปข้างล่างเป็นอ่างค่ะ
เติมน้ำไว้ให้เต็มนะคะนี่ค่ะ
กลายเป็นว่าลอยกระทงสไลเดอร์แบบนี้รู้ไหมคะว่าดียังไง ยังไง
ก็พอไปรวมกันข้างล่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
ไม่กระทบต่อแม่น้ำลำคลอง เก็บง่ายนะคะเก็บกู้ง่ายค่ะคุณผู้ชม เก็บง่ายนะ
ไหลเร็วเชียวเออ มันซิ่ง มากเลยนะ นี่ นี่นี่ซิ่งมากเลยนะคะเอา ล่ะ
ถ้าใจ ถ้าใจอยากขอขมาทำแบบไหนก็ได้ขอขมา
พระแม่คงคาเหมือนกันนี่ก็ขอขมากันไป
ไม่คว่ำจริงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาคำนวณมาดีคนที่ทำนี่จบฟิสิกส์นะคะ

นึกถึงบรรยากาศที่เราเล่นสไลเดอร์นะคะนี่เห็นไหมคะโอ๊ย
บรรยากาศชื่นมื้นแบบนี้นะคะที่วัดเขาดินอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลายคนก็มีความสุขนะคะหลายคนก็มีความสุขเคยไปวัดนี้เหมือนกัน

กลัวยังไงรู้ไหมกลัวเด็กขึ้นไปแล้วก็ลอยลงสไลด์ลงมากับ
น่าเล่นนะน่าลงมาเองอะ
โอ้โหนี่นี่โอ้ยกลัวแหกโค้งเหลือเกินนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดเขาดินที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ที่ต่อไปก็แปลกเหมือนกันแปลกตรงไหนที่ต่อไปนี่
ไม่เสี่ยงอันตรายไงใช้วิธีการชักรอกแบบนี้นะคะ
กระทงชักรอกที่วัดบางสมหรือว่าวัดทองนพคุณนะคะ
ที่บางประกงฉะเชิงเศร้าทำไมรู้ไหมว่าต้องใช้วิธีการแบบนี้
ตรงนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะคะก็ด้วยเพราะว่าตลิ่งกับระดับน้ำเนี่ยเห็นไหมคะ
มันสูงกว่ากันเยอะคุณกล้าไหมเอื้อม หัวทิ่มก่อนเลยค่ะ หัวทิ่มก่อนเลย
ไม่ค่ะไม่ต้องค่ะใช้ชักรอกแบบนี้นะคะ
ทางวัดทำให้ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะคะไม่อันตราย
และจะบอกว่าหลายคนที่ไปลอยเนี่ยก็ชื่นชอบนะโดยเฉพาะเด็กมีความรู้สึกว่าสนุกไง
ปกติแล้วเวลาเราลอยกระทงเนี่ยคือเอื้อมตัวลงไปใช่ไหมไปลอย
แต่นี่ไม่ต้องค่ะนี่ไม่ต้องเห็นไหมเด็กยืนอยู่เนี่ยเขาก็มีความสุขได้นะคะ นวัตกรรมกันเนอ
ใช้คำว่านวัตกรรมใช้คำว่านวัตกรรมกันเลยทีเดียวนะคะ
ปิดท้ายที่วัดภูนกค่ะตรงนี้ดียังไง
เห็นไหมเห็นในมือของผู้หญิงผู้ชายไหมคะ
นี่นี่คืออะไรล่ะ จาน จานเหรอ
นี่ลอยกระทงมาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิด มีหม้อด้วย มีหม้อด้วย
มีทุกอย่างค่ะนี่เห็นไหม จานก็มาหม้อก็มี
แล้วใช้อะไรล่ะทูบเทียนดอกไม้ไปปักข้างใน
เพราะอะไรรู้ไหมคะไม่สร้างมลภาวะต่อแม่น้ำลำคลอง
แถมยังได้บุญอีกด้วยนะคะนี่คือที่วัดภูนกอำเภอศรีสัชนาลัย
สุโขทัยนะคะคือทางวัดเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้
หม้อทั้งชามทั้งจานต่างนะคะมีขายจานเนี่ยยี่สิบบาท
ชามกะละมังหม้อเล็กร้อยบาทหม้อใหญ่ห้าร้อยบาทแล้วยังไงไหม
หลังจากนั้นพอรุ่งเช้าวัดก็จะมาเก็บจานชามหม้อกระมัง
เข้าวัดเป็นสมบัติของวัดแล้วเอาทั้งหมดเนี่ย
ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้หยิบยืมไปใช้เวลางานบุญไง
เวลางานบุญอะไรแบบนี้กำลังจะถามว่าเฮ้ยเขาลอยได้หรือเปล่าเขาก็ลอยลอยได้
เห็นไหมนี่ลอยได้จริงนี่คือสระน้ำในส่วนของวัดนะคะเห็นไหม
ลอยแบบนี้พอรุ่งเช้าก็ไปเก็บไม่เป็นมลพิษด้วย
ดีจัง น้องชอบเห็นไหมหนูชอบเลย
ลอยลูกระวังตกน้ำนะ ลอยจานลอยจาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะบรรยากาศงานลอยกระทงแปลกแหวกแนวของปีนี้ค่ะ